คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าคดี
ที่เกิดขึ้นจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

เป็นคดีที่มือปืนขี่รถจักรยานยนต์
และมายิงเสียรับเหมาก่อสร้างคารถกระบะเลยนะครับ

กำลังไปส่งภรรยาที่หน้าโรงเรียน
ใช่คือตอนนั้นข่าวนำเสนอเราก็พยายามนะ
ว่าเอ๊ะมือปืนคนนี้เป็นใครเพราะว่าตำรวจก็พยายามจับ
แต่ว่าตอนนี้พอรู้เรื่องเนี่ยโอ้โห

มือปืนซัดทอดไปถึงภรรยาผู้ตาย
ว่าภรรยาผู้ตายเป็นคนจ้างวานฆ่าด้วยเงินหนึ่งแสนบาท
เท่ากับว่าภรรยาจ้างวานฆ่าสามีตัวเธอเอง

สามีก็กำลังมาส่งภรรยาที่หน้าโรงเรียนพอดีเลยนะ
ความคืบหน้าคดีคนร้ายบุกยิงนายธวัฒน์

ผู้รับเหมาก่อสร้างเสียชีวิตคารถกระบะ
ขณะขับรถมาส่งนางประพัดศรโทประยูนอายุ หกสิบ ปีภรรยา
เพื่อมาขายของที่โรงเรียนนครหลวง
อุดมรัฐวิทยาจังหวัดพระนครสิทธิยาเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์
เรื่องต้นตำรวจตั้งประเด็นความขัดแย้งกับบุคคลใกล้ชิด

ว่าเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นภรรยา
ในวันเกิดเหตุนางประพัดศรมีอาการตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
เล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังว่ามีอาชีพขายของอยู่ในโรงเรียน
ส่วนสามีมีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้าน
โดยจะมารับมาส่งเธอที่โรงเรียนทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุคือช่วงเวลาประมาณตีห้า
สามีก็ขับรถกระบะมาส่งตามปกติ

ได้ลงจากรถไปเปิดประตูรั้วโรงเรียน

แต่ขณะที่เธอยืนหันหลังเปิดประตู
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

เอกใจว่าสามีทำไมไม่ขับรถเข้ามาในโรงเรียนสักที

และสังเกตเห็นคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์

จนกระทั่งมีการจัดการงานศพสามี
ญาติพี่น้องก็มาร่วมด้วยความเศร้าโศก
ญาติพี่น้องก็เห็นว่าตัวนางประพัดศรตัวภรรยา
ก็มีอาการเศร้าโศกเสียใจตลอดเวลา
ไม่ได้เอกใจใดว่านางประพัดศรจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
กลุ่มตัวนายก๊อตมือปืนนะครับที่บ้านพักในอำเภอพระนครสิทธิยา จากนั้นควบคุมตัวมาสอบสวนขยายผล และตามไปจับนายบอลคนขี่รถจักรยานยนต์ แต่นายบอลเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไปได้
น่าตกใจครับจากการสอบสวน
นายก๊อตสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือยิงนายธวัฒน์เอง
โดยนางประพัดศรภรรยาของนายธวัฒน์ผู้ตาย
เป็นผู้ว่าจ้างในราคาหนึ่งแสนบาท
จากนั้นตำรวจจึงตามไปจับกลุ่มตัวนางประพัดศร
ที่บ้านพักแล้วนำตัวมาสอบสวนขยายผลนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปสอบถามนางปรางทิพย์เปาริก
ซึ่งเป็นน้องของนายธวัฒน์ผู้ตาย
ซึ่งนางปรางทิพย์บอกว่าช็อกแล้วก็ตกใจมาก
เมื่อรู้ว่าพี่สะพ้ายคือนางประพัดศร
ได้ว่าจ้างมือปืนให้มายิงพี่ชายของเธอ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุรวมถึงตอนจัดงานศพ
คือพี่สะพ้ายไม่ได้แสดงท่าทีพิรุธอะไร
ก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนเสียใจที่สามีจากไปอะค่ะ
ก็ไม่ได้คุย ไม่ก็คุยกันฟังปกติแล้ว ก็ไม่ได้คุยอะไร

คือว่าเขานิ่งอะเหมือนแบบครูไม่แสดงปฏิกิริยา
พอทราบว่าเป็นเขาอะลูกสะใภ้เรารู้สึกยังไงตกใจไหม ช็อกอะ

จะเป็นเขาตอนเช้าก็โทรถามลูกเขาว่า พี่จิ๋มเป็นไงบ้างเขาบอกว่าแม่โดนจับแล้วเอาทำไมอะเขาก็บอกว่าแม่รับสารภาพกับตำรวจแล้วว่าแม่เป็นคนบงการฆ่า
เราก็ช็อกไปพักหนึ่งไม่ใช่เหรอใช่นะแม่เขารับสารภาพแล้วเขาว่า เราก็เสียความรู้สึกกันเนอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขา
นางปรางทิพย์นะครับยังบอกด้วยว่าไม่เคยรู้มาก่อน
พี่ชายกับพี่สะพ้ายมีปัญหาขัดแย้งอะไรกัน
แต่ยอมรับว่าพี่ชายมีนิสัยใจร้อน
โมโหง่ายอารมณ์รุนแรง
ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องก็ได้จุดทูปบอกพี่ชายทุกวันทุกวันเลยนะคุณ
บอกว่าให้ไปดนจิตดนใจช่วยตำรวจจับคนร้ายให้ได้

ซึ่งหลังจากนั้นปรากฏว่าก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
และท้ายที่สุดตำรวจจับมือปืนได้
แล้วก็ขยายผลแล้วก็มาพบว่าพี่สะพ้ายเป็นผู้บงการฆ่า
อันนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ทางครอบครัวแล้วก็ทางญาติเนี่ย
ตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ